พาไปดูเรื่องของความเชื่อไปไหว้ไปบูชาเอ๊ะเมื่อคืน
ราหูย้ายราศี ได้ขึ้นมาไหว้กันไหมคะ? ใช่ครับ
ไม่ ตีสองกว่าโอ้โหแต่ว่านี่ค่ะพาไปที่แรกเลยนะคะ
ใกล้กับขนส่งเชียงใหม่ ตรงนี้แหละค่ะบริเวณศาลพระพิฆเนศ ครับ
แล้วนี่ราหูนะคะโอ้โหเมื่อวานนี้คนคลาคล่ำไปเยอะมาก
ไปร่วมพิธีบวงสวงราหูย้ายราศีครั้งใหญ่
คือราหูเนี่ยจะย้ายออกจากสองราศีราศีถุนกับราศีธนู
เข้าสู่ราศีพฤศพแล้วก็ราศีพิจิกนะคะแต่ละคนที่ไปร่วมพิธีนี่ไง
เพื่อความเป็นสิริมงคล คุ้มครองดวงชะตา
เปลี่ยนจากดวงร้ายให้กลายเป็นดวงดีเครื่องเส้นไหว้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
แล้วก็ทูบสีดำแปดดอกนะคะนอกจากนี้
โฟกัสไปที่ลูกแก้วพระราหูค่ะ
ลูกแก้วพระราหูมีคนไปหมุนนะฮะ

ใช่หมุนไปหมุนมาเห็นเขาบอกว่า
เห็นชัดเลย

เห็นลูกแก้ว เพราะว่าตัว ใช่

เดี๋ยวพอหยุดปุ๊บ ต้องให้ตรงสีเหลืองนะ

อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
นักเสี่ยงโชคก็แห่กันไปเหมือนกันแหละครับ

เดือนเก้าคนก็ไปเยอะเลยตลอดทั้งวัน
แล้วก็ไปบูชาพระราหูด้วย

พร้อมครอบครัวแล้วก็กลุ่มเพื่อนแวะไปขอโชคลาภ

เขาก็บอกว่านำสกุตเตอร์ไฟฟ้ามาแก้บนไอ้ไข่

แล้วก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ห้า

แล้วก็จุดประทัดอีกหนึ่งหมื่นนัด
นะแล้วก็ได้เลขปลายประทัดกลับไปด้วย

เผื่อได้โชคใหญ่แล้วก็จะกลับมาใหม่

วัดโสมณัฐตุ้มท่าในอำเภอเมือง

เอารูปปั้นกุมารเทพไอ้ไข่มาตั้งไว้
พอคนรู้คนทราบเท่านั้นแหละค่ะ

เอาทองคำเปลวมาแปะไว้ตามรูปปั้นทั้งตัวเลย
ใบหน้าทั้งอวัยวะต่างเนี่ยนะคะ
นอกจากการปิดทองคำเปลวไอ้ไข่แล้ว
ไปต่อกันที่ก้านทูบค่ะ
เขาบอกว่าเขาก็ได้อะไรมาเหมือนกันนะ
จากก้านทูบเนี่ยนะคะบางคนกลัวลืมจดใส่กระดาษบางคนกลัวลืมหนักเลยแล้วก็กลัว
เห็นไม่ชัดเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายแล้วค่อยเอากลับไปดูที่บ้านค่ะ
ไปต่อกันที่วัดทรงธรรมอำเภอน้องหานจังหวัดอุดรธานีนะคะ
โอ้โหที่นี่เขาเตรียมจัดฉลองค่ะ
หลังจากมีการนำรูปปั้นกุมารเทพไอ้ไข่
มาให้ชาวบ้านไว้ได้กราบไหว้บูชาขอโชคขอลาบ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับผู้ดูแลสาราไอ้ไข่คุณภัยเท้าหอม
เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้มีคนใจบุญนำรูปปั้นไอ้ไข่มาถวายวัด

หลังจากนั้นก็มีชาวบ้านทยอยมาไหว้ขอโชคขอลาบ
พร้อมกับจุดประทัดขอเลขกันอย่างไม่ขาดสาย
โดยงวดนี้ก็มีเลขของปลายหางประทัดด้วย
ก็เลยบอกว่าเอาล่ะก็ดูที่ปลายหางประทัด
แล้วก็มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ส่วนบรรยากาศภายในอาสมฤษีเนรผ้าธาตุพุทธคุณเนี่ยนะคะ

เยอะมากนะ ไปกราบไหว้ตามจุดต่าง เยอะสิ
เกี่ยวกับเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์รูปปั้นต่างเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ยังไปเช่าเหรียญกุมารเจ้าสัวเฮงรุ่นฟ้าเปิดรับทรัพย์ปีหกสามด้วย
อีกคนหนึ่งค่ะที่เขาโชคดีจากจุดนี้คือนางสาวระติพัฒน์ธนิตจิระชยานะคะ
เป็นแม่ค้าเป็นชาวกรุงเทพนี่แหละ
คือรางวัลที่เขาได้ไปโชคลาภที่เขาได้ไปเพราะว่าเขาบนไว้ด้วย
เขาก็เลยจะต้องมาแก้บนเอาประทัดไปแก้บนค่ะ
มีน้ำแดงมีฟักทองมีพวงมาลัยไปแก้บนพ่อปู่ฤษีพรหมเมธกับกุมารเจ้าสัวเฮง
เขาบอกเป็นครั้งที่สี่แล้วนะที่ถูกรางวัล ลอตเตอรี่งวดล่าสุดค่ะนิดเดียวเอง
เท่าไหร่ฮะ โอ้โห แสนห้าค่ะ นิดหน่อยนิดหน่อยนะส่วนคนดวงดีอีกคนชื่อว่านางสาวกาญจนาทรัพย์ประสาทนะคะ
คนเสื้อชมพูนะไม่ใช่คนนี้นะเป็นพนักงานโรงงานในปราจีนบุรีมาแก้บนกุมารเจ้าสัวเฮง
เพราะว่าถูกสองตัวเก้าแปดเหมือนกันเลยได้ไปห้าหมื่นบาทคนนี้แล้วก็เล่าว่าก่อนจะถูกรางวัลฝัน
ว่ากุมารเจ้าสัวเฮงชวนมาวิ่งเล่นกับช้างสองตัวในอาสม แถมยังชวนให้มาเสี่ยงโชคด้วยก็เลยซื้อตามค่ะ
ครับ อะไปปิดท้ายกันไปดูเรื่องของเจ้านกขุนทอง มีเจ้าของเขาเลี้ยงเอาไว้ แต่คนก็ยังไม่วายไปขอมันเนอะนะ
เขาเลี้ยงไว้ในบ้านเลขที่ห้าสิบหมู่หนึ่งตำบลเทวราชอำเภอชายโยที่อ่างทอง
เจ้าของบ้านคือนายทรงยศมะกรูดทองอายุหกสิบสี่ปี
เป็นอดีตกำนันตำบลเทวราชนะฮะคุณทรงยศก็บอกว่าโอ้ย
เจ้านกขุนทองตัวนี้นะมันชอบใบ้เลขเด็ดให้ชาวบ้านซะเหลือเกิน
อืมใครเดินผ่านไปผ่านมามันก็จะพูดเลขออกมานะครับค่ะ
แถมยังให้แล้วสองงวดแล้วก็ถูกกันด้วยนะ
และล่าสุดมันพูดอีก ไปฟังไปฟังเจ้าขุนทองเออ
พ่อดิลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถูกหวยเป็นโกงใหม่

เหรออ๋อ สวัสดีครับ เออสวัสดีครับ

เสียงเหมือนคนอยู่ในวอร์ เออเออทำไมพูดชัดจังอะ

แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ได้อย่าไปทำร้ายมันนะ

ที่นครศรีเผื่อใครไปเจอกันที่นั่น